ถึงจะเกิดและโตที่กรุงเทพนะคะแต่พระเอกวิกอโศกคนนี้ค่ะน้องเพชรโบราณินนะคะ
ถวายองค์พญานาคที่ริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมค่ะ
น้องเพชรเขาไปไหว้ทุกที่ที่มีองค์พญานาค
แม้กระทั่งที่บ้านก็ต้องหาเอามาบูชาด้วย
เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเองสามารถถ่ายทอดบทบาทอเนกชาติ

เพราะว่าองค์ท่านน่าจะช่วยดนจิตดนใจให้แฟนละครเนี่ย

ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนอินกับละครนะ

คือในเรื่องเนี่ยเพชรเล่นเป็นพญานาคคู่ปรับกับพระเอกเนี่ย
ตัวร้าย ตัวร้ายไงตัวร้ายนะ
แต่ถึงจะว่ายังไงก็แล้วแต่

ถือว่าคำติคำว่า

แสดงว่าเราเล่นได้อินจนคนดูเกลียด

พระเอกผู้มีศรัทธาต่อองค์พญานาคกันหน่อยค่ะ

ผมถือว่าเป็นคำชมนะครับก็ได้อยู่ครับ

ก็เลยได้ยินมาตั้งแต่เด็กบ้างนิดหน่อย

แต่ว่าผมทางที่บ้านผมไม่ได้สายพญานาค
ขนาดนั้นจะเป็นแบบว่าหลวงพ่อพระสัยมากกว่า
มีไปขอไปมูไปอะไรไว้ไหมว่าแบบขอให้ละครดีๆอะไรเงี้ย โอ้แน่นอนครับมีทั้งมีทั
ไปที่ถ้ำนาคาไปที่ลานนครพนมไอ้ลานพนมนาคาหรือว่าเป็นองค์พญานาคที่บ้าน มีหมดใช่ ยิ่งด่า